ต้องบอกว่าประเด็นร้อนโลกออนไลน์ค่ะ
เรื่องมันแดงขึ้นมาสำหรับเขาบอกว่าอะไรนะ
มีคนไปหากินกับครอบครัวสหวง
จากความรักความชอบของครอบครัวนี้นะคะ
ต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยเขาก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอ
อยากจะสั่งซื้อหนังสือแต่ว่าโดนแอดมินเพจนี้โกงนั่นเองค่ะ
เป็นเรื่องมันราวขึ้นมาทันทีเลย
หัวข้อเขาตั้งเอาไว้บอกว่าประกาศหาคนฉวยโอกาสหากินกับครอบครัวสหวงค่ะ
โดยเนื้อหาใจความเขาบอกว่าตัวเองและสมาชิกเพจปินชาว
นันคุณปินนี่คือน้องชายคุณปอนะปินชาวนันแฟนคลับ
อีกหลายต่อหลายคนกลายเป็นผู้เสียหายเพราะว่าฝากแอดมินเพจดังกล่าวเนี่ย
สั่งซื้อหนังสือที่คนในครอบครัวสหวงเขาถ่ายแบบโดยเฉพาะคุณโบกับน้องมะลิ
แต่พอโอนเงินไปปุ๊บ เพจหาย ปลิวค่ะฟิวหายไปเลยไม่ได้หายอย่างเดียวคือติดต่อผ่าน
ออกมาโพสต์ตามตัวแอดมินเพจดังกล่าวบอกว่าจงใจโกงเงินหรือเปล่าถ้าคุณมีปัญหาอะไร
ถ้าไม่ได้โกงจริงช่วยมาแสดงตัวและช่วยบอกด้วยว่าจะรับผิดชอบยังไง
ทุกคนที่สั่งซื้อหนังสือนะคะเขาบอกว่ามีหลักฐานการโอนเงินทุกคนพร้อมแจ้งความค่ะ
โดยก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปกันใหญ่นะแอดมินเพจดังกล่าวซึ่งมีสมาชิกเยอะนะคุณ
ส่วนใครที่จะเอาหนังสือภายในอาทิตย์นี้ผมจะจัดส่งให้เลย
อ้าวแล้วถ้าบริสุทธิ์ใจจริงทำไมไม่โอนตั้งแต่แรกล่ะเขาก็โอนเงินให้แล้วคุณก็ส่งหนังสือมามันก็จบถูกไหม
อันนี้พอเขาไปแจ้งบอกว่าจะแจ้งความคุณก็มากระตือลือล้นจะคืนให้ตอนนี้
หลายคนนะคะก็เลยคิดว่าตกลงแล้วมีจิตใจจะโกงจริงป่ะ
พรุ่งนี้จะอัพรูปหนังสือทั้งหมดให้ดูครับ
ขอโทษจริงครับที่ช้ามาก
แฮสแท็กอีกอันคือผมไม่คิดที่จะโกงแน่นอนครับ
หลังจากนั้นค่ะมีการโพสต์ภาพหนังสือ
แล้วก็ระบุว่ากำลังจัดส่งให้แฟนคลับ
ซึ่งจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน
สรุปเขาบอกว่าเขาไม่โกงกำลังจะส่ง
แต่นั่นแหละใจมันคิดไปแล้ว
ถ้าเราสั่งซื้อของอย่างนี้หายไปเป็นเดือนเป็นอย่างนี้

ช้าคุณไปทำอะไรมาคุณช่วยแจกแจงด้วย

รอดูแล้วกันใครที่เป็นแฟนเพจนี้นะคะ
ยังไงช่วยมาบอกด้วยละกันว่าได้รับหนังสือ
หรือว่าได้รับเงินคืนแล้วหรือยังนะ
แบบนี้เดือดร้อนแบบนี้ไม่ดีไม่ดีนะคะ